คนร้ายเข้าไปฆ่ายกครัวพ่อแม่ลูก

แล้วเอาศพทิ้งไว้ในกระท่อมกลางสวนลำไย
คนที่ไปพบศพก็คือเจ้าของสวนลำไยนั่นแหละ
แต่ทีนี้ตำรวจตั้งข้อสังเกตไว้ว่า
เหตุการณ์ที่มันน่าจะเกิดจากการชิงทรัพย์ในกระท่อม

เพราะว่าคนรู้จักบอกว่าครอบครัวนี้ชอบซื้อทองเก็บไว้
แต่ตอนที่ไปเจอศพในบ้านค้นทั้งหมดเลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพิงพักนี่แหละ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะอยู่กลางสวนลำไย

พอเจ้าหน้าที่ไปถึงพบศพนายจันตะ
ไม่ทราบนามสกุลอายุสี่สิบปี

มีร่องรอยบาดแผลที่หางตาด้านซ้ายและลำคอ
มีรอยของมีคมเฉือน
ใกล้กันพบศพนางอ่อนอายุห้าสิบห้าปี
สภาพนอนหงายสวมเสื้อยืดสวมผ้าถุง
มีร่องรอยบาดแผลถูกฟันที่ข้อมือซ้ายหวิดขาด
มีรอยถูกฟันที่ใบหน้าเป็นแผลขนาดใหญ่

ไปพบศพนางสาวคำอายุยี่สิบแปดปี
มีบาดแผลตามร่างกายและที่ศีรษะ

เป็นพ่อแม่ลูกกันเป็นชาวพม่าค่ะ
จากการตรวจสอบโดยรอบที่เกิดเหตุ
ไปเจอมีดไปเจอค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานเลยนะคะ
สอบถามในดมยอดดีอายุหกสิบห้าปีเจ้าของสวนลำไย
ซึ่งเพลิงพักที่มีคนตายอยู่ในสวนลำไยของเขา
ดมบอกว่าครอบครัวผู้ตายทั้งสามมาทำงาน
ก็คือการเฝ้าสวนลำไยแล้วก็รับจ้างทั่วไป
อาศัยอยู่ในสวนนี้แปดปีกว่าแล้วนะ
ผู้ตายมักจะซื้อสร้อยคอทองคำและแหวนทองคำเก็บไว้
ก่อนจะพบศพก็คือเขาเนี่ยเจ้าของมาเคาะประตูเรียก
แต่ไม่มีเสียงตอบและพอเขย่าประตูดู
ประตูมันล็อกจากด้านในก็เลยสงสัยแล้ว
ไปหาพวกมาค่ะไปแจ้งกำนัน
หลังจากนั้นย้อนกลับมาอีกลองอีกครั้งสิ
ลองโทรศัพท์เข้าไปได้ยินเสียงโทรศัพท์เหมือนกันนะ
แต่ไม่มีคนรับมันยิ่งน่าสงสัยหนักไปกันใหญ่นะคะ
ก็เลยจับมือกับกำนันงัดประตูเข้าไป
ก็นี่แหละค่ะเจอสามศพอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะฟังเสียงเจ้าของสวนหน่อยค่ะ
คุณลุงนานหรือยังฮะ แปดปี เขาเข้ามาจาก เอ่อ แปดปีครับ ครับ อ่า อ่าอย่างเงี้ยเมียงไตวะครับ เมียงไต คนไตคนไตใหญ่ ครับ อ่า เขาเป็นเขาเป็นคนไทย อ๋อคนไทยใหญ่ เขามาอยู่สามครอบครัวนะสามพ่อแม่ลูก อืม แล้ว สามพ่อแม่ลูกนะครอบครัวเดียวเนี่ย ครับ
เขามีทรัพย์สินด้วยไหมลุง ส่วนมากเป็นอะไรทรัพย์สินครับ โอมีอยู่ห้องครับ อ่าส่วนมากจะเป็นเป็นสร้อยเป็นแหวนเนี่ยครับเป็นคำเนี่ยนะครับ อ๋อแกจะเก็บทองไว้
ตำรวจว่ายังไงนะคะพลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคเสรณีรอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าลงพื้นที่เลยนะ

และหลังจากนั้นกลับมาค่ะกลับมาเรียกประชุมทีมชุด
สืบสวนสอบสวนเร่งคลี่คลายคดี
เบื้องต้นมุ่งปมสังหารไว้สองประเด็น

ประเด็นที่สองโกรธแค้นส่วนตัว
แต่ว่าขณะที่เกิดเหตุมันยากนิดนึงคดีนี้

เพราะว่ากระท่อมนี้มันอยู่กลางสวนลำไยเลยนะคะ
ห่างจากหมู่บ้านจากผู้คนสองกิโลเมตร

ค่ะและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางคืนด้วย
เขาก็คาดว่าไม่น่าจะมีคนเห็นเหตุการณ์นี้นะคะ
และคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนฟังเสียงตำรวจค่ะ
เรายังไม่ทราบสาเหตุแต่เราก็มีทรัพย์สินที่หายไป
แล้วก็เรื่องเป็นเรื่องของโกรธแค้น

เบื้องต้นกลุ่มครอบครัวผู้ตายนี่ทำอาชีพอะไรอยู่

ก็เป็นคนดีทำจากเจ้าของสวนกับชาวบ้าน

ก็เป็นเงินบ้างทองบ้างอะไรเนี่ยครับ

เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะที่ต้องหาเบาะแส